ไปดูเหตุพ่อแม่ชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ

บอกว่ากลัวลูกจะตายฟรี
เป็นลูกสาววัย๑ขวบแปดเดือนเท่านั้นเอง
ลูกสาวของเธอมีอาการปากเบี้ยว
พอมีอาการปากเบี้ยวก็ไปหาหมอ
คุณหมอนะฮะที่กำแพงเพชรนะครับ

ก็ส่งตัวมาที่โรงพยาบาลที่กำแพงเพชร
เพื่อจะเข้าทำการสแกนสมอง

ลูกก็ยังร่าเริงตามปกติเลยคุณ

เมื่อน้องหลับพ่อกับแม่ก็ออกมารอด้านนอก
ไม่ถึงสิบห้านาทีเท่านั้นคุณหมอบอกว่า
คุณหมอปั๊มหัวใจช่วยเหลือน้องอยู่
เพราะออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอ
จนกระทั่งน้องเสียชีวิตเมื่อเวลาห้าทุ่ม
ของวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับ
คุณแม่คุณพ่อบอกเอาลูกไปเข้าโรงพยาบาล
เอาไปตรวจนัดตามปกติ แปด กุมภาพันธ์
เข้าโรงพยาบาลวันที่เก้ากุมภาพันธ์

ลูกทำไมเสียชีวิตทั้งที่ก่อนเข้าห้องเนี่ย

ใช่ฮะฟังเสียงของผู้เป็นแม่หน่อยฮะ
คนแรกที่ออกมาบอกว่าน้องกัดพ่อ
ช่วยหายใจเลยทำให้ออกซิเจนอะไปเลี้ยงสมองไม่พอ อย่างเงี้ย แต่พอพอขึ้นไป ไอ ซี ยู แบบหมอเขาบอกเราเช็คทุกอย่างแล้วนะคือแบบน้องอะไม่ได้แบบสาย ใช่ครับ
กำลังเรากำลังแบบหาสาเหตุอยู่ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรอะไรคือเขาพูดไม่ตรงกันอะ
โดยเด็กวัย๑ขวบแปดเดือนคนนี้
เพราะว่าเกิดจากอาการปากเบี้ยวนะครับ
แล้วก็ถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลที่จังหวัดพิศนุโลก

คุณหมอบอกว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับระบบประสาทซี่ขวา
อาจจะมีผลกระทบทั้งด้านการพัฒนาการของเด็ก
ก็เลยต้องส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลดังกล่าวนะฮะ
เพราะว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ที่ดีนะครับ
ด้านของคุณพ่อน้องออมบอกว่าจะเก็บร่างของน้องไว้ก่อน
กว่าผลชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตจะออกมา
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
หากยังไม่ทราบผลการเสียชีวิตที่แท้จริง
ก็ยังไม่มีการเผาศพของน้อง
แต่อย่างใดจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้ถึงที่สุดนะครับ